ตอนนี้สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที

รายงานสดมาจากอนุสวรีประชาธิปไตย
มั่นในพรรคก้าวไกล
เชื่อมั่นในพลังของพ่อแม่พี่น้องประชาชน
เชื่อมั่นในพลังของตัวท่านเองค่ะ

มชาติที่ช่วยกันหาให้พวก
คุณผู้ชมครับการปรากฏตัวของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์
หน้าพรรคก้าวไกลแล้วก็แคนดิเดตหนึ่งเดียว
ของพักเก้าไกลนะครับในการช่วงชิงนายกรัฐมนตรี
ตอนนี้นะครับเดินทางมาถึงที่บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย

ซึ่งก็คุณทิมพิธาเนี่ยจะขึ้นรถคันนี้คุณผู้ชมครับ
ซึ่งเป็นรถที่มีสมาชิกว่าที่สอสอของพักเก้าไกล
ของกรุงเทพมหานครนะครับขึ้นอยู่บนรถไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ซึ่งทางด้านว่าที่สสเนี่ยตอนนี้นะคุณผู้ชมครับ
ทางกรุงเทพมหานครนะครับสามารถคว้าได้ถึงสามสิบสองเก้าอี้เลยนะครับ
ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ใหม่ของกรุงเทพมหานครด้วย
ที่พรรคก้าวไกลสามารถที่จะคว้าตำแหน่ง ว่าที่สสนะครับ
ของกรุงเทพมหานครนะครับซึ่งการที่จะไปบริเวณลานคนเมืองครับ
คุณผู้ชมครับขบวนรถแห่ของพักเก้าไกล
ที่อยู่บริเวณอนุสาวรีประชาธิปไตยในตอนนี้
สังเกตตรงอนุสาวรีประชาธิปไตยคนเนี่ยเยอะแน่นมากเลยนะคุณผู้ชมครับ
ด้อมส้มฮะเขาเรียกตัวเองกันว่าด้อมส้ม
มาให้กำลังใจสำหรับพรรคก้าวไกล
ซึ่งเมื่อสักครู่นี้ครับคุณผู้ชมครับทาง สมาชิกพรรคของพรรคก้าวไกลนะครับ
คุณวิโรธนะครับก็ได้มีการขึ้นพูดปราศัย
บอกว่าการเลือกตั้งในครั้งนี้แน่นอนครับคุณผู้ชมครับ
คะแนนของสมาชิก วุฒิสภานะครับคุณผู้ชมครับ
มี ความ ที่ต้องกังวลใจนะครับ
ซึ่งตอนนี้คุณผู้ชมครับรถของคุณพิธามาถึงที่บริเวณอนุสาวรี
ประชาธิปไตยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
แล้วก็จะจอดขึ้นรถแห่นะคุณผู้ชมครับ
ประชาชนตอนนี้ แห่กันเข้าไปเกาะรถคุณพิธากันเต็มไปหมดแล้วคุณผู้ชมครับ
แน่นเลยนะครับจนกาดเนี่ยต้องการพื้นที่ก่อนนะครับ
ซึ่งคุณพิธาเดี๋ยวจะเดินผ่านเส้นตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับ

เป็นปรากฏการณ์อย่างที่เราทราบกันดีว่ากระแสฟีเวอร์ของพรรคก้าวไกลมาแรงในหลายเขต
รวมถึงกรุงเทพมหานครด้วยตั้งแต่การหาเสียงนะครับ
ครั้งแรกต่อหน้าสาธารณชนในฐานะว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบ
และเป็นอันดับหนึ่งในการหาเสียง
รวมถึงการเลือกตั้งหกหกครั้งนี้ด้วยนะครับ
พรรคก้าวไกลสามารถคว้าเก้าอี้
ซึ่งเป็นทั้งสสเขตแล้วก็สสปาร์ตี้ลิสต์นะครับ
คุณพิธาปรากฏตัวแล้วคุณผู้ชมครับ
โบกมือทักทายประชาชนแต่ว่าตอนนี้ทุกคนก็ยกมือถือ

ด้านหลังเนี่ยมองไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่นะคุณผู้ชมครับ
ทำให้การจราจรบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยตอนนี้ติดขัดไปหมดแล้วนะครับ
แล้วก็ ทาง สื่อมวลชนทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศนะครับ
มาอยู่ที่บริเวณอนุสาวรีประชาธิปไตยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ซึ่งก็เดี๋ยวจะให้คุณพิธาเนี่ยไปขึ้นรถนะครับคุณผู้ชมครับ
แล้วก็ตอนนี้แต่ละคนพยายามที่จะถามถึงความเคลื่อนไหวของสวด้วยนะครับที่อาจจะ
ดีใจครับมีความสุขครับไม่มีครับ

คุณผู้ชมครับตอนนี้สื่อมวลชนทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศ
มาถ่ายภาพคุณพิมพิธานะครับเพราะว่าเป็นปรากฏตัวต่อที่สาธารณะครั้งแรก
แล้วก็กำลังขึ้นไปบนรถของว่าที่สสกรุงเทพมหานครทั้งสามสิบสองคนที่มาที่บริเวณนี้นะครับ
จากนั้นนะคุณผู้ชมครับ จะมีการเคลื่อนตั้งแต่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
ไปที่บริเวณสนามหลวงบ้านหม้อดีโอสยาม
แล้วจุดหมายปลายทางที่ลานคนเมือง
ซึ่งหลายคนก็ไปรอให้กำลังใจพักเก้าไกล
แล้วก็คุณทีมพิธาที่ลานคนเมืองด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวทีมข่าวไทยรัฐทีวี
จะติดตามขบวนรถแห่ของพักเก้าไกลกันต่อนะครับ
ซึ่งตอนนี้คุณทิมพิธากำลังถือไมค์ขึ้นพูดแล้วครับ
ประชาชนที่เคารพรักทั้งหลาย กับผม พิธาลิ้มเจริญรัตน์แคนดิเดตนาย
ยกรัฐมนตรีคนต่อไปของประเทศไทย แต่ใครไม่เกี่ยวไม่ต้องขึ้นรถนะ ขอ
ประกาศกับพี่น้องประชาชนณที่นี้ว่า วันใหม่ของประชาชน
มาถึงแล้วครับ วันใหม่ ที่เต็มด้วยแสงสว่างแห่งความหวังของประชาชน และถ้า
มีใครคนไหน ที่เคยรู้สึก ว่าอยากจะยอมแพ้ และสิ้นหวัง
วันนี้คือคำตอบของทุกท่าน ว่าอะไรก็เป็นไปได้
ถ้าเรา ร่วม มือ กัน อ่าโอเคโอเคอ่า อ่าว่าไง
ตอนนี้ขบวนรถของคุณทิมพิธาเคลื่อนออกที่จากบริเวณนี้แล้วนะครับ

ซึ่งตอนนี้คนเนี่ยคาดว่าหลายพันคนเลยนะครับ
มีรถของว่าที่สอสอของกรุงเทพมหานคร
ทั้งสามสิบสองเขตรวมแล้วประมาณห้าคันรถนะครับคุณผู้ชมครับ
จุดในการที่จะเป็นจุดสุดท้ายในการ
ขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ไว้ความไว้วางใจกับพักเก้าไกลนะครับคุณผู้ชมครับ
ซึ่งตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวให้คุณผู้ชมชมภาพบรรยากาศมุมสูง
ประชาชนที่มาให้กำลังใจในวันนี้นะครับซึ่งทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็จะเกาะติดนะครับ
ตอนนี้เนี่ยคนเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคุณผู้ชมครับเหมือนกับเป็นมดตัวเล็กๆกันเนี่ยยุบยิบยุบยิบกันเต็มไปหมด
แต่ว่าเป็นมดส้มครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าเขาเรียกกันว่าด้อมส้มครับคุณผู้ชม
รัฐวินทองย้อยทีมข่าวไทยรัฐทีวีเกาะติดคาราวานรถแห่ของพรรคก้าวไกลจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยครับ
คุณแซคมากนะฮะผู้สื่อข่าวของเราช่างภาพของเราสู้ชีวิตเหลือเกิน
นักข่าวมันเยอะมันก็ต้องภาพเป็นประมาณนี้แหละนะฮะ
คุณพิธาเดินมาแล้วก็พูดกับคุณแซคเมื่อสักครู่บอกว่าดีใจมีความสุข
แล้วก็ขึ้นไปประกาศบนรถเมื่อสักครู่ว่าวันนี้ถือว่าเป็นวันใหม่ของประชาชนก็มาถึงแล้วนะครับ
คืออย่างที่บอกว่าสื่อต่างชาติเนี่ยเขาทำข่าวตั้งแต่เมื่อวานแล้วที่พักแล้วก็วันนี้ด้วยนะคะ
สื่อต่างชาติเองหลายสำนักก็รายงานผลการเลือกตั้งของไทยแล้วก็ยังมีประเด็นบางประเด็นที่เขาบอกว่า
แม้ว่าเพื่อไทยก้าวไกลรวมกันเนี่ยแต่มันจะเป็นรัฐบาลที่มีเสถียรภาพจริง ๆ ใช่ไหม
จะไม่มีประเด็นอื่นมาสั่นคลอนเสถียรภาพรัฐบาลชุดนี้แน่นะ
สำนักข่าวบีบีซีก็รายงานนะคะว่า
ก้าวไกลกับเพื่อไทยมีคะแนนนำเหนือพรรคพลเอกประยุทธ์อยู่ก็จริง
คือมันแสดงให้เห็นว่าประชาชนเองเนี่ยเขาก็อยากที่จะเห็นการเปลี่ยนแปลง
ซึ่ง ก้าวไกลเองเนี่ยเป็นพรรคที่เรียกร้องให้มีการเปลี่ยนแปลงทั้งระบบราชการเศรษฐกิจบทบาทกองทัพ
แต่ทีนี้เนี่ยมันอาจจะเกิดศึกแย่งชิงอำนาจเกิดขึ้นหรือเปล่า
เพราะมันมีประเด็น สองร้อยห้าสิบ สวที่ถูกแต่งตั้งมาจากรัฐบาลทหารในการที่จะโหวตเลือกนายก
รอยเตอร์เองก็กังวลในประเด็นเดียวกันเหมือนกันนะคะว่า สองร้อยห้าสิบ คนสวนี้เนี่ยจะมีการโหวตให้นายกได้อย่างราบรื่นจริงหรือเปล่า
ผลการเลือกตั้งของไทยเมื่อวานนี้มันคือการปฏิเสธอย่างชัดเจนต่อการเมืองแบบเก่าของไทย
แต่แผนการปฏิรูปเชิงสถาบันของก้าวไกลก็อาจจะทำให้ขัดแย้งกับฝ่ายกองทัพ
และอาจมีความตึงเครียดเพิ่มสูงขึ้น
ถ้ารัฐบาลชุดต่อไปดำเนินการตามคำมั่นสัญญาในการหาเสียงนะคะ
รัฐบาลที่คาดว่าจะเป็นรัฐบาลเสียงข้างมาก
เพื่อไทยก้าวไกลและพรรคร่วมฝ่ายค้านในอดีตเนี่ยที่จะมารวมกันสามร้อยกว่าเสียงเนี่ยนะคะ
ซึ่งสำนักข่าวอัลจาซีราเองก็บอกเหมือนกันว่า

ว่าพลเอกประยุทธ์จะไม่หวนกลับมาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่ง
เพราะถ้าจำกันได้คราวที่แล้วมันก็เกิดประเด็นกันขึ้นจนถึงขั้นมีการยุบพักใช่ไหม ใช่
ครั้งนี้มันจะเป็นยังไงต่อไปเดี๋ยวต้องรอดู